คุณผู้ชมคะที่สมุทรปราการค่ะมีสามีภรรยาคู่หนึ่งเป็นชาวเมียนมาค่ะ
ไปอยู่กับเพื่อนเพราะว่าตกงานแต่ทางฝ่ายชายเนี่ยขี้หึงมาก
กลัวว่าฝ่ายหญิงจะกลับไปหาสามีเก่าทะเลาะกันแรงสุดท้าย
สามีใช้มีดแทงภรรยาจนเสียชีวิตค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนนี้นะคะตำรวจสภบางปูก็ได้รับแจ้งค่ะว่ามีคนถูกแทงจนเสียชีวิตค่ะ
ก็ที่บ้านเอื้ออาทรนะคะก็ไปตรวจสอบ
พบศพผู้หญิงชาวเมียนมาค่ะไม่มีเอกสารอะไรติดตัวอายุประมาณสามสิบปี
เสียชีวิตอยู่ในห้องถูกแทงที่ท้องหนึ่งแผลที่คอสองแผล
ในห้องมีปอกมีดทำครัวนะคะแล้วก็มีมีดมีดปลายแหลมมีดทำครัวหักตกอยู่
ตำรวจสอบถามเพื่อนร่วมห้องที่เป็นชาวเมียนมาด้วยกันบอกว่าห้องนี้อยู่กันห้าคน
ตัวผู้เสียชีวิตกับผู้ก่อเหตุเป็นสามีภรรยากันก่อนเกิดเหตุเพื่อนคนนึงไปทำงาน
เพื่อนอีกสองคนนอนกันอยู่ในห้องเล็ก ผู้เสียชีวิตกับผู้ก่อเหตุนอนอยู่ที่ห้องโถง
ตีหนึ่งค่ะ ทะเลาะกันค่ะไม่มีใครกล้าห้าม ผ่านไปสักพักเสียงเงียบไป
พอออกมาดูอ้าว ผู้เสียชีวิตนอนห่มผ้าอยู่ตรงประตูส่วนผู้ก่อเหตุหนีหายไปเลยนะคะ
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะบ้านเอื้ออาทรสามไปเจอประธานชุมชนเอื้ออาท
มีภรรยาคู่นี้เป็นชาวเมียนมาเพิ่งย้ายมาอยู่ที่บ้านเอื้ออาทรกับเพื่อนชาติเดียวกันมาอยู่ได้สักยี่สิบวันทั้งคู่ตกงานกำลังรองานทำ
ตอนแรกเขาก็ดูรักกันดีค่ะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วทะเลาะกันหนักมาก
ฝ่ายชายหึงหวงกลัวภรรยาจะกลับไปหาสามีเก่า ก็มีการทำร้ายร่างกาย
ตอนนั้นน่ะช่วยเอาไว้ได้ทันฝ่ายชายถูกจับไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักหนึ่งคืน
แล้วก็ปล่อยตัวออกมานี่คือตัวผู้ก่อเหตุนะคะ
ปล่อยตัวออกมาคราวนั้นก็ดูเหมือนจะรักกันดีแต่กลายเป็นว่าอ้าว
เหตุการณ์มันมันหนักกว่าเดิมหนักกว่าคราวที่แล้ว
คราวนี้ถึงขั้นแทงภรรยาเสียชีวิตเลย
ค่ะ ตามข้อมูลนะผู้หญิงเขาจะมีลูก

ครั้งหนึ่งเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ก็โดน
ตำรวจจับไปคืนนึงแล้วก็ออกมาใหม่ ใช่ ผู้ชายนะ เขาทะเลาะกันเรื่องอะไรครับคุณลุง ทะเลาะกันอย่างนี้แหละ เรื่องน่าจะหึงหวงอะไรกันมากกว่า อืมก็คือ อืมซึ่งอาทิตย์ก่อนก็เคยทะเลาะกัน

ก็ตีกันในห้องเหรอครับ ข้างนอกอยู่ข้างนอกห้อง ตีกันตรงไหนครับ ตรงตึกเส้นทางนั้น อ๋อทางเข้านะตี ใช่ใช่ ตีกันรอบนั้น ใช่ เอาตัวมาแล้ว ใช่ครับ ตอนนั้นตอนนั้นผู้หญิงเจ็บ
เจ็บเพราะว่ามันบีบคอจะเอามีดแทง
พวกลุงก็เลยพากันดึงมีดออก
ผู้กำกับการสพบังปูก็เลยบอกว่า
หลังเกิดเหตุก็สั่งให้ฝ่ายสืบสวนลงพื้นที่นะคะ
ไปดูพยานแวดล้อมเชื่อว่าผู้ก่อเหตุ

อยู่ระหว่างตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ